ได้ยินคำว่าหนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ
แต่ดูเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์เขาก็ต้องตามไปกราบไหว้

แต่จุดนี้นะคะไปขอให้คนหายป่วย

พาคุณผู้ชมไปดูก่อนที่วัดโปรยฝนคลองสิบ

เมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าคึกคลื้นเป็นพิเศษเลย
เพราะว่ามีการแก้บนกันเกิดขึ้น

มันก็เลยสนุกสนานกันไปทั้งวัดนะคะ

มาแสดงแก้บนไอ้ไข่

ลูกน้องในคณะชื่อโจ๊เกอร์ป่วย
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงเลย
นอนอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ตั้งยี่สิบวัน
เขาบอกเป็นห่วงมากเลย

ขอให้ช่วยหน่อยช่วยโจ๊กเกอร์หน่อยให้หายเร็ว
ปรากฏว่าโจ๊กเกอร์อาการดีขึ้นเรื่อย

รูปปั้นไอ้ไข่เลยเล่นตลกให้ดู

ที่ไปกราบไห้เมื่อวานนี้ก็พลอยสนุกไปด้วยนะ
วันหยุดด้วยแหละมาดูสำรวจตรวจสอบกันอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ
ที่จะพาไปดูต่อไปนี้นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศภายในวัดเขากรวด
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีคึกคักไม่แพ้กันนะคะ
ชาวบ้านแห่ไปไหว้ขอพรจากรูปหล่อจำลองไอ้ไข่ กุมารทองพี่จุก
และนางและน้องจันทิมานะคะซึ่งก็ตั้งอยู่ในศาลาหน้าวัดนั่นเอง
นางสาวในปพรรักพงไทยอายุห้าสิบสองปีพร้อมครอบครัว
ก็เดินทางจากจังหวัดนครปฐมก็ไปแก้บนนะคะ
ก็มีการนำละครโรงใหญ่ไปแสดงด้วยหลังกิจการประสบความสำเร็จ
โชคลาภเนี่ยก็มีกันทั้งครอบครัวเลยนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้าน
พากันนำน้ำแดง หนึ่งพันสองร้อย ขวดเนี่ยค่ะแล้วก็มีไข่ไก่ สามพัน ใบ
ประทัดอีกกว่าหนึ่งล้านนั้นไปถวายแก้บนอีกด้วยค่ะ
เขาได้เลขมาไหมฮะ ได้แต่อาจจะแต่อาจจะไม่บอกเรา
บอกเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อนนะฮะไปต่อที่วัดประชุมมิตรบำรุงครับ
อำเภอบ้านฉางจังหวัดบรยองนะครับมีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากรูปปั้น
ไอ้จุกเป็นร่างใหม่ขนาดตัวเท่ากับเด็กอายุห้าขวบนะฮะ
เขาก็ปั้นขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วยครับ
ซึ่งผ่านมาสี่งวดติดไอ้จุกเคยให้โชคเข้าไป
ถูกรางวัลกันสี่งวดติดต่อกันไปแล้วครับนางนุษย์แก้ววงพันธ์บอกว่า
เขาพาสามีกับลูกสาวมาไหว้ขอพรก่อนจะเดินทางไปส่งลูกสาวนะฮะ
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดเลยเพื่อให้กลับไปเรียนต่อในช่วงเปิดเทอมใหม่นะครับ
โดยเธอเชื่อว่าลูกสาววัยห้าขวบของเธอเคยเป็นเพื่อนวิ่งเล่นกันกับไอ้จุกมาก่อน
อย่างนั้นเลยนะอายุเท่ากันนะฮะ
จากนี้นะฮะยังเสี่ยงเซียมซีขอโชคนะฮะก็ได้เลขสองกับเลขเจ็ดกลับไปด้วย
ถ้าเกิดว่าได้โชคสมใจเดี๋ยวจะนำของเล่นกลับมาแก้บนใหม่ที่นี่นะครับ
อีกท่านหนึ่งคือนางสาวแพร่ทองนะฮะเป็นเจ้าคณะรำวงย้อนยุคก็มาไหว้ขอพรได้งานเยอะ
ถ้าสมหวังก็จะมีนำคณะรำวงชุดใหญ่มาแสดงแก้บนให้กับไอ้จุกที่นี่ด้วย
แล้วนี่ก็อ่างน้ำมนต์คุณผู้ชมส่องกันเลย
เลขอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเห็นเนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดเลย จุดเต็ม
จุดไปจุดมาโค้งไปโค้งมาแบบนี้นะครับ ค่ะ
ไปต่อที่อ่างทองฮะ เออวัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชัยชาญค่ะ
เมื่อวานนี้ ปีพาดมนต์วงใหญ่มาบันเลงรับขวัญแม่ตะเคียนสายแก้ว
เป็นต้นตะเคียนต้นใหม่ที่ขุดพบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นอกจากมาฟังเพลงกันแล้วค่ะ

ก็อันเชิญพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนเนี่ย
มาจากสถานที่ต่างมารวมไว้ที่นี่
ล่าสุดแม่ตะเคียนทรายแก้วก็เป็นต้นที่

ชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
จะเอาไปเสี่ยงโชคไม่กี่วันแล้วนะสามสิบวันนะคะ

โดยหลายคนบอกว่าในอ่างน้ำมนต์ก็เอาเห็นหลายตัวเหมือนกันนะ
ก็ว่ากันไปเป็นการต้อนรับต้นตะเคียนต้นใหม่ค่ะ มาเป็น นี่ไง

ส่วนบรรยากาศที่นี่คึกคักแทบทุกวันค่ะ
ไม่เว้นแม้กระทั่งเนี่ยค่ะภาพที่เห็น
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอ บางไทรพระนครศรีอยุธยาทุกวันอืม ค่ะ

ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคเนี่ยคึกคักมาก

ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะกุมารเจ้าสัวเหง
และพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ

เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎ

ชาวบ้านเขาตื่นเต้นอัศจรรย์ใจมากเลยค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ถ่ายภาพจากพระอาทิตย์ทรงกฎเสร็จ
ก็ไปส่องต่อเลยในอ่างน้ำมนต์
มีตัวเลขหกตัวปรากฏขึ้นมาให้เห็น

ทั้งสอง สี่ หกอะไรดูกันเอาเอง

เขาบอกว่าแหมสมใจให้โชคมาเนี่ยนะ
ก็เลยนำน้ำแดงมาแก้บนนำประทัดมาด้วย
แล้วก็มีหมวกที่มีรูปกุมารเจ้าสัวเฮงเนี่ยหนึ่งใบด้วยนะคะ

คุณผู้ชมครับทางด้านของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะฮะคุณไผ่พงศธรแล้วก็คุณเสถียรธรรมมือครับ
เดินทางไปที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไปไหว้ขอพรพระครู ยติธรรมานุยุทธนะหรือว่าหลวงพ่อแปรเจ้าอาวาส
พร้อมทั้งถวายสังขทานเพื่อความเป็นสิริมงคลโอ้โหแหมพอคนดังไปชาวบ้านก็ฮือฮาสิครับ
คือหากันใหญ่เลยคนที่เห็นนักร้องสองท่านนี้ไปก็ไปช่วยกันทำพิธีกันเยอะแยะมากมาย
จากนั้นครับทั้งคู่ก็เลยไปไหว้ขอโชคลาภจากพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
พร้อมนำธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทแบงค์ร้อยอะครับนะไปแลกเปลี่ยนกับธนบัตรบนหน้าตักของพระเงินพระทอง
เมื่อนักเสี่ยงโชคไปทำกันแล้วเสร็จปุ๊บพอทั้งสองท่านทำเสร็จปุ๊บ
คุณภัยคุณภัยขอดูเลขหน่อย เลขดนแบงค์ร้อยมันเลขอะไร
คุณไผ่ก็ให้ดูเลยครับนี่มันคือศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หก หก หนึ่งอันนี้คือเลขบนธนบัตรนะฮะ ศูนย์ ค่ะ
ทั้งคู่ก็กระซิบข้างหูกุมารทองน้องก้าวหรือว่ากุมารทองเลิฟเลิฟด้วยนะครับ
กระซิบอันนี้เลขนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ดูนะครับนะฮะหลังจากที่นักเสี่ยงโชคไป
รุมดูแบงค์ร้อยของคุณไผ่แล้วนะฮะปรากฏว่า พอออกมาหน้าที่ตั้งศาลนะ
ลอตเตอรี่อะที่ลงท้ายด้วยหกหนึ่งกับหนึ่งหกเกลี้ยงแผงเลย ไม่ทันเหรอ?
นักข่าวจะตามไปดูหมดแล้ว หมดแล้วเลขลงท้ายด้วยหกหนึ่งของคุณไผ่หมดแล้วไวมาก
จังหวะกระซิบนั่นเนี่ย เกลี้ยงทุกแผงเลยครับอืมอ่า
คนก็ซื้อตามคุณไผ่ไปเรียบร้อยนะฮะ หมดแล้ว อ้าว หมดนะ หมดนะ
แต่ที่อื่นยังไม่รู้นะ นะครับ ยังไม่รู้นะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ
ไปดูที่ภาคเหนือกันต่อ คนดวงเฮงที่แท้ทรู มาทุกงวด
นี่คนนี้กลายเป็นคนที่แบบต้องเห็นหน้าเขาทุกงวดเลยนะ ใช่
ทำโรงน้ำแข็งดีนะเออ ไม่น่าเชื่อก็ถูก
ถูกหลายงวดเกินไปถูกหลายงวดใช้คำว่าเกินไป
สิบสี่งวดใช่ไหมเอาคุณกฤษดาแซ่โกยอายุสี่สิบหกปี

เว้นสักงวดให้ดิฉันบ้างได้ไหม

ไม่ว่าจะเป็นจากอัญมณีดูดทรัพย์ดวงตาพญานาค
เชื่อว่ามีพลังแฝงอยู่แล้วก็มีรูปปั้นพญานาคเนี่ย หน้าโรงงาน แล้วก็มีกลุ่มต้นไม้ ยิ่งใหญ่อลังการ ครับ
ต้นข้างโรงงานอีกที่เชื่อว่ากลุ่มต้นไม้นี้มีพ่อปู่ฤ
นารอดอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปีสิงสถิตอยู่
เขาจะพาไปดูนะเป็นภาพที่เขาพาไปแตะไปดูไปคลำไปรูปอะ
คือเดิมเป็นโรงงานนะตอนนี้จะเป็นสำนักอะไรบางอย่าง
คือคนจะขอไปไหว้แล้ว
นายกฤษดาเปิดเผยถึงเลขเด็ดที่เชื่อว่าจะออกมาในงวดนี้
ตัวนี้เขาบอกได้จากดวงตาพญานาคและปู่ฤษี

๗๓๘๙และ๙๔
หลังจากนั้นก็ไปไหว้พญานาคแล้วก็กลุ่มต้นไม้ห้าต้น
ใช้มือสัมผัสอีกแล้วก็ยังย้ำว่ายังได้ตัวเลขเดิม
แล้วก็มองเห็นตัวเลขบนต้นไม้อีก
พร้อมกับบอกว่ารางวัลที่หนึ่งจะอยู่ในตลาดสดที่ใดที่หนึ่ง
แล้วเขาก็บอกเลขเด็ดงวด สิบหก กรกฎาคมปี หก
จะหยุดแล้วไม่มีแล้ว
คือจะเลิกเล่นแล้ว เดี๋ยวนะรางวัลที่หนึ่งอยู่ในตลาดสดที่ใดที่หนึ่ง จะเลิกแล้ว
เดี๋ยวฉันก็ดิฉันจบรายการดิฉันไปตลาดสด เดี๋ยวจบรายการเราต้องไปตลาดสดกัน
ตลาดมีที่บ้าน เราแยกกันไปนะแยกกันไป เออเอาเขาให้มาหลายตัวเหมือนกันนะ
นะครับอ้าวเป็นความเชื่อแหละครับใครชอบยังไงก็อย่างนั้นเลย ค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดคุณผู้ชมต่อต่อต่อค่ะไปที่อำเภอเมืองพยาวกันหน่อยค่ะ
ที่นี่วัดบ้านแม่กาไร่โอ้เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็ไปไหว้ขอโชค
เจ้าแม่ตะเคียนทองขนาดเนี่ยสองคนโอบนะคะ ความยาวสิบเมตรครับ
แล้วก็ยังมีตะเคียนทองท่อนเล็กอีกสองท่อนวางอยู่ใกล้ๆกันด้วย
ชาวบ้านเขาเนี่ยเอาแป้งไปโรยค่ะไปลูบๆไปถูๆท่อนตะเคียน
แล้วชาวบ้านบอกอุ้ยนี่นี่พอถูแป๊บนึง
เลขขึ้นชัดเจนเลยค่ะสองตัวก็มีสามตัวก็มีเนี่ยนะคะ
เขาให้มาเป็นแพ็คแพ็คแพ็คเนี่ยห้าหนึ่งสามห้าสองศูนย์
อะไรประมาณนี้นะคะสามแปดเลขสองตัวแล้วก็มีอีกอะ
นะคะที่เขาเห็นกันเป็นเลขนะคะเขาบอกว่าหากใครนำไปเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากัน
แต่จะถูกรางวัลหรือไม่ไม่ รับประกัน
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ ถูกต้องครับดวงใครดวงมัน
ก็คงจะไม่สบายใจอะนะคำชโนธ คำชโนธนะฮะ เพื่อความสบายใจ
ซึ่งเปิดพื้นที่ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วหลังปิดไปชั่วคราว
เนื่องจากว่าเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดเมื่อวานครับนักเสี่ยงโชคไปเลยครับ
วันหยุดอนุเสาร์อาทิตย์จากทั่วทุกสารทิศ
ไปรอคิวเพื่อจะเข้าไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ส่วนที่บริเวณลานบวงสวงที่บริเวณหน้าเกาะคำชโนธคุณผู้ชม
ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะฮะก็จะมี พิธีบวงสวงนะขอโชคลาภ
เสร็จพิธีเสร็จแล้วชาวบ้านก็แห่กันไปขอเลขจากขันน้ำมนต์นะฮะ
เป็นขันน้ำมนต์ที่เขาทำพิธีกันอยู่นะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเออขอดูหน่อยซิขอส่องหน่อยซิมันเป็นเลขอะไร
ชาวบ้านเขาบอกนักข่าวแล้วเห็นเป็นพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่ามันคือห้าเจ็ดห้าใช่ไหมคุณดูสินะ

ชาวบ้านบอกว่าเห็นเป็นเลขเดียวกันเลย

เออพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าเออเลขที่มีคนไปเจอกัน
ไปถามหากันมากสุดก็เลขอ่างน้ำมนต์นั้นนะ

เลขทั้งหมดนี้ไม่มีขายแล้ว
ขายดีมากไม่รู้มันเลขอะไรเหมือนกัน

แต่อ่างน้ำมนต์นั้นเพิ่งจะปรากฏเมื่อวานนี้นะคือเจ็ดห้านะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เรารวบรวมมาจากทั่วทุกสารทิศ

ว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมรับชมแล้ว

รอก่อนคุณจบก่อนจบก่อน ใจเย็นนะครับ